ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเหลือเกิน
โรงงานบรรจุก๊าซ ระเบิดนะฮะคือก๊าซเนี่ยมันรั่วไหลออกมา
โรงงานบรรจุก๊าซที่จะมีพวกถังก๊าซ รถนะที่เอาถังมาบรรจุเอามาใส
เพื่อไปส่งตามบ้านตามเรือนตามร้านค้าต่างมันระเบิดขึ้นมานะฮะ
มีคนงานได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลายคน เจ็บสาหัสก็เยอะนะครับ
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
และ ชาวบ้านในระแวกพื้นที่เนี่ยบอกว่าเอาละ โรงงานบรรจุก๊าซเนี่ย
ตั้งมาเป็นสิบปี แต่จากนี้ไป จะอยู่ด้วยกันเนี่ยจะปลอดภัยไหม
จะนอนหลับสนิทในแต่ละคืนหรือเปล่า
ช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ

ตอนนี้ยังไม่มีไฟครับ
ไม่มีไฟนะ นี่เหมือนก้อนเมฆเลยนะเหมือนเมฆลอยเลยนะ แล้วสักพัก

นี่ก๊าซที่รั่วออกมานะฮะ นี่อีกมุมนึงนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นโรงงานบรรจุก๊าซหุงต้มอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดนะครับตำบลบาง
นาทีเมื่อวานนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่า
เกิดการรั่วไหลของก๊าซ แถวจุดที่เป็นท่อส่งก๊าซระหว่างถัง
๊าซขนาดใหญ่ด้านหลังโรงงานนะครับจากนั้นก๊าซเนี่ยก็กระจาย
เต็มพื้นที่โรงงานนะฮะที่ลอยต่ำอยู่นะฮะ สักสิบนาทีได้ จนเที่ยงคืนสิบห้านาที อากาศรั่วอากาศรั่วละ
ก็มีแสงไฟแล้วก็ระเบิดดังตู้มขึ้นมา ชาวบ้านก็รีบมาดูกันนะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุกัน นี่อีกมุมนึงนะครับ
อยู่บนเนื้อที่ประมาณสองไร่ จากนั้นกู้ภัยนะฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาระงับเหตุนะครับ
นี่ช่วงที่ไฟไหม้และระเบิดขึ้นแล้ว ใช้เวลาอยู่ สามสิบ นาทีนะครับ
ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แต่กลิ่นของก๊าซเนี่ย ยังพวยพุ่งฟุ้งกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
นี่ฮะนี่เป็นจุด ส่งก๊าซนะฮะ
บางจุดจะมีรถที่เขามีถังแก๊ส ถังแก๊สหุงต้มตามบ้านเรือนเนี่ยมาจอดรอเติมอยู่ด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ สภาพที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าด้านในของโรงบรรจุก๊าซเนี่ยจะมีช่องหัวจ่ายนะครับ
ด้านหน้าจะเป็นจุดที่เป็นออฟฟิศเป็นส่วนที่พักของพนักงานด้วย
จุดนี้ที่เป็นจุดระเบิดแล้วก็พังเสียหายนะฮะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ
มีรถจักรยานยนต์รถกระบะถูกไฟเผาไหม้พังเสียหายด้วย
มีถังบรรจุก๊าซหุงต้มขนาดสิบห้าลิตรนะถังแก๊สปิ๊กนิกอะไรพวกนี้
ล้มระเนละนาดกระจายพื้นที่เต็มไปหมด
ทีมกู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บด้วยนะครับเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหลายคนนะฮะ
ถูกไฟไหม้นะครับถูกไฟคลอก มีสาหัสด้วยนะครับ
นี่สามคนนี่ไฟคลอกทั้งตัวนะฮะ มีเจ้าของโรงงานนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าโรงงานแห่งนี้
บรรจุก๊าซหุงต้มมากว่าสิบปีแล้วนะครับ
สาเหตุการเกิดระเบิดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คือวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปเจอกับเจ้าของโรงงาน
ก็กำลังตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
เตรียมเอกสารส่งมอบให้กับตำรวจสภ.บางเสาธง
ความเสียหายส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ
จะอยู่ด้านโรงงานด้านหน้า มันจะเป็นออฟฟิศและที่พักพนักงาน
แรงระเบิดทำให้ฝ้าเพดานผนังห้องได้รับความเสียหาย
มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
พนักงานนี่โอ้โหต้องอบพยพไปอยู่สำนักงานใหญ่แถวแถวถนนกรุงเทพกรีธากันก่อนนะคะ

เจ้าของโรงงานให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
โรงงานนี้เปิดมาสิบกว่าปีแล้วและไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาก่อนเลย
เท่าที่ถามพนักงานก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อคืน
มันมีกลุ่มควันขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากถังบรรจุก๊าซ

แล้วก๊าซมันก็เลยกระจายเต็มพื้นที่ทั่วทั้งโรงงาน
นาทีค่ะแสงเพลิงแบบโอ้โหพลึบขึ้นมาเลย
แล้วทีนี้ไฟมันไหม้ทั่วนะคะ
มีพนักงานถูกไฟลุกท่วมด้วยนะคะเขาก็วิ่งหนีตายกันออกมา
เจ้าของโรงงานบอกว่าคาดว่าก๊าซรั่วไหลจากหลังโรงงาน
แล้วมันก็ไหลมาด้านหน้าแล้วก็เกิดระเบิดขึ้น
ตรงจุดที่ระเบิดเป็นจุดพักถังก๊าซใหม่ที่รอขายให้กับลูกค้า
คือถ้ามีลูกค้ามาซื้อก็จะนำไปบรรจุก๊าซที่ด้านหลังโรงงานนะคะ
พอบรรจุเสร็จก็ส่งให้กับลูกค้าทันที
จะไม่นำถังก๊าซที่บรรจุแล้วไปไว้ด้านหน้าโรงงาน
เจ้าของโรงงานก็เลยบอกกับทีมงานว่า
ตอนนี้ควบคุมก๊าซที่รั่วไหลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
แต่สาเหตุเนี่ยต้องตรวจสอบว่าสาเหตุที่มันรั่วไหลเกิดจากอะไรเกิดจากจุดไหน
เบื้องต้นเจ้าของโรงงานขอโทษชาวบ้านในพื้นที่ทุกคนค่ะ
คุมได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนนี้นะคะค่ะ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าได้ยังไงครับพี่ ตอนนี้ก็รอตรวจสอบอยู่อะค่ะรอตรวจสอบอยู่ ใช่ใช่ค่ะ คือเราตรวจสอบอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านที่อยู่ในบางเสาทงเนี่ยค่ะ
ว่าทุกอย่างปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คือปฏิเสธไม่ได้ จริงๆอะค่ะ คุณผู้ชมควบคุม ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว่าชาวบ้านคนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตรงนี้
เขาก็กังวลใจเรื่องของความปลอดภัย
ส่วนความเสียหายน่าจะสิบกว่าล้านนะคะอย่างน้อยนะคะ

เขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะเยียวยาพนักงานทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บ

สำคัญเพราะว่าบาดเจ็บกันหลายคนอยู่นะคะ
โรงงานนี้มีพนักงานทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกคน

แบ่งเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ ยี่สิบ คน
เป็นผู้หญิงห้าเป็นผู้ชายอีกสิบห้า
จำนวนนี้มีลูกของคนงานสี่คน

คนเจ็บห้าคนเป็นชาวเมียนมาค่ะ
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางเสาธงนะคะ
มีโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรบดินด้วย

โรงพยาบาลบางนาด้วยกระจายกันไป
เจ้าของโรงงานบอกว่าดูแลทุกคนนะคะ
ดูแลพนักงานทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
ทีมข่าวก็ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนของประชาชน
ที่อยู่ข้างโรงงานนะคะ
คุณผู้ชมลองดูบ้านที่ใกล้ที่สุดเลย
บ้านที่ใกล้ที่สุดคือห่างกันแค่ห้าสิบเมตรนะคุณผู้ชม
แล้วจังหวะที่มันเกิดเหตุเขาจะภาวะขนาดไหนนะคะ
ใกล้แค่แบบห้าสิบเมตรเท่านั้น
คือจากแรงระเบิดทำให้ปูนในห้องน้ำของบ้านหลังนี้ร่อนออกมา

รถบัสที่อยู่ที่อู่กระจกแตกเสียหายไปคันหนึ่ง
แล้วเขาก็ไปคุยกับเจ้าของโรงงานเรียบร้อยนะคะ
เจ้าของโรงงานบอกว่าจะชดใช้ความเสียหายค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ตอนนั้นเราได้ยินเสียงยังไงบ้าง

คือรถอะจอดอยู่ใกล้กับตัวอีท่อนี้เลยใช่ไหมฮะ ก็เนี่ยครับจอดอยู่
แถวนี้หมดเลย ถังก๊าซเนี่ย ใช่ถังก๊าซเนี่ยครับ แต่มันก็ทำให้รถเรากระจกแตกตรงนี้ ใช่
ใช่ครับใช่กี่คันที่ได้เสียหายพี่ตอนเนี้ยยังตอนนี้ยังหา
ยังไม่นี่นะแต่ตอนนี้คันหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังให้คนขับเขาดูอยู่ว่า
ตรงไหนเสียหายบ้าง หลังโรงงานบ้างค่ะ
หลังโรงงานก็จะเป็นบ้านพักเป็นหอพักนะคะนี่ค่ะด้านหลัง
ไปดูหน่อยค่ะว่าหอพักบางแห่งเขาบอกว่าร้าวเลยอะ
มีรอยร้าวปูนแตกบานเกร็ดแตกโคมไฟร่วงลงมาจากเพดาน
บ้านหลังนี้เดี๋ยวมาดูต่อเป็นร้านตัดผมนะคะ
กระจกหน้าร้านคือแตกละเอียดเลยแต่ละเอียดทั้งบาน
แรงระเบิดทำให้ดันขอบกระจกไปชนกับขอบประตูประตูเปิดไม่ได้
เจ้าของบ้านบอกว่าภาวะมากเจ้าของโรงงานต้องมาดูหน่อยนะ
มาชดใช้ค่าเสียหายให้ด้วยนะคะ
น่าจะประมาณสักตีหนึ่งนะ น่าจะตีหนึ่งนะ
คาดเอาน่าจะประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะ
เสียงมันดังกี่รอบ ที่ดังเยอะก็คือรอบแรกอะดังเยอะหน่อย
แล้วก็เอ่อรอบหลังก็ไม่เท่าไหร่ อ่า
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ากระจกแตกไม่ไม่รู้ครับรู้อีกทีหนึ่งตอนที่
เตรียมจะออกไปอยู่ข้างนอกกันแล้วเตรียมจะขนของหนีกันก็พอดี
คือเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขาลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน

แต่ว่าช่วงบ่ายสองโมงครึ่งไปอีกรอบหนึ่ง
ไปพร้อมกับตำรวจสภ.บางเสาธง เขาไปดูตรงนี้ค่ะ
คาดว่าสาเหตุมันอาจจะเกิดจากตรงนี้
อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นนะคะ สายส่งก๊าซจากถังที่อยู่บนรถเทรลเลอร์
เพื่อโหลดก๊าซลงไปเก็บในถังแคปซูล เนี่ยค่ะเขาไปตรวจดูตรงนี้เป็นพิเศษ
สันนิษฐานว่าตรงนี้มันรั่วหรือเปล่านี่คือสาเหตุหรือเปล่าค่ะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ได้ลงพื้นที่ไปที่ซอยเก็บทรัพย์เจริญหนึ่งนะฮะอยู่ด้านหลังโรงบรรจุก๊าซแห่งนี้นะครับ
นี่ฮะ ชาวบ้านก็ยังพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บางคนก็ เห็นเหตุการณ์ด้วยทั้งช่วงเกิดเหตุแล้วก็ช่วงที่ก๊าซรั่วออกมานะครับ
ผู้ที่อยู่ตามอาคารตามที่พักตามห้องเช่าแถวนี้
บอกว่าได้รับความรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันหมดนะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืน อย่างบางคนบอกอยู่ที่นี่มาสิบกว่าปีนะฮะ
ก็อยู่มาพร้อมกับ โรงงานบรรจุก๊าซแห่งนี้นี่แหละ
แต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสงสัยคืนนี้คงนอนไม่หลับ
เพราะทั้งภาพและเสียงเมื่อคืนนี้เนี่ยมันติดตาเหลือเกิน
จากนี้ไปก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
ว่ามันจะมีเหตุซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกหรือไม่ ถ้าย้ายได้ก็ย้ายไปเลย ก็พูดได้แค่นี้เพราะมันอยู่ชุมชนนะตอนนี้
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะคนมันสูญเยอะเพราะเมื่อคืนเนี่ยมันขนย้ายไปอยู่วัดใหญ่กันหมดเลย อพยพไปเลย อพยพไปเลย แต่เราเนี่ยอพยพไม่ทันสิเรามีคนเดินไม่ได้ ใช่ อืม มันก็ต้องไปดูเลยนะฮะเรื่องโรงงานกับชุมชน
ใช่ค่ะแต่โรงงานเขาก็บอกว่าเขาก็อยู่มาสิบกว่าปี
แต่ชุมชนอยู่รอบโรงงานเลยนะพี่อุ๋ยมีบ้านคนมีหอพักมีอะไรใช่

แล้วจะแก้ปัญหายังไงได้บ้างอะค่ะ
ตั้งได้หรือทำกิจการแบบนี้ได้หรือเปล่าใช่ไหม

อย่างครอบครัวเมื่อสักครู่นี้บอกอยากจะให้ทางโรงงานย้ายไปใช่ไหม อ่า อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้ยังไงนะ
แต่เอาเป็นว่าอีกครอบครัวหนึ่งคุณวิมลวันไปคุยด้วยเนี่ย

สงสัยต้องย้ายเองซะแล้ว เพราะ ว่า ถ้าอยู่เนี่ยมันก็แหมมันก็ระแวงไปหมดนะฮะ ย้ายไป หาที่อื่นอยู่ ดีกว่า เกิดมาอีก แต่ผมก็อยู่นี่ จะขอย้ายดีกว่ามั้ง ย้ายไปหาที่อื่นอยู่ดีกว่า
เพราะว่าบางทีมันอาจจะวันหน้าวันหลังมันอาจจะเกิดมาอีก
แต่ผมก็อยู่นี่มาสิบ สิบเอ็ดปีแล้วมั้ง
อยู่บ้านหลังนี้นะ ไม่เคยมีอยากให้
เขาทำมาตรการให้ ผมย้ายไปแต่ว่าเพื่อนอยู่ข้างที่มาอยู่ห้องแถวทีหลังล่ะ
เผื่อว่ามันเกิดมาอย่างนั้นแล้วเขาจะเป็นยังไงต่อ
ก็จะเป็นสภาพเหมือนผมเมื่อคืนนี้แบบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ